รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
วิทยาลัยอัลฟ้า

ก้อยสามหัวสาม ดวงหนูกำลังจะมีเนื้อคู่
พี่ว่าเนื้อคู่หนูเนี่ยจะต้องมีหนวดแน่นอน
นี่พี่ว่านะ ไม่น่าจะมีหนวดหรอก น่าจะมีจุกมากกว่า
เฮ้ยหยุด ไม่ใช่ทั้งหนวดทั้งจุกเลย
ดวงหนูเนี่ย จะมีแฟนเป็นคนแก่
โอ้โห ชงเข้าตัวเองเลยอะหนูว่าน่าจะเป็นหัวจุกมากกว่า
นะ หนวดมากกว่านะดูดีๆเออ อะ
ถ้าหนูไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะดูให้อีกครั้งหนึ่ง
ก้อยสี่หัวสอง
แสดงว่า หนูเป็นคนกินผัว
โอ้โห จะกินผัวกินพี่กินใครก็แล้วแต่พี่ไม่สน
ขอพี่กินหนูได้ไหมคะ ขอขอขอพี่กินด้วยนะ
เฮ้ย ข้าเตือนนี่แล้วนะ ไม่ฟังใช่ไหม
สงสัยพ่อแกจะไปขอทานที่อื่นต่อ

คืออย่างนี้ ชื่ออะไรจ๊ะ?

ชื่อป๋อง อันนี้ชื่อปัง

ดูเป็นเหรอคะ เป็นสิอันนี้นะ
ดวงนี่นะจะได้แฟนมี

ดี โอ้ย จะบอกให้ โอ้ย โอ้ย มาดูดวง

ผัวหนู

กูก็เจ็บโอ้ โหปู่
ปู่นี่สุดยอดจริงๆดูดวงแม่นจริงๆเลยอะ

ข้าไม่ได้ดูดวงธรรมดานะเว้ย

นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะพ่อไอ้กระบอกขาวๆเนี่ยนะกับไอ้เหรียญเก่าๆเนี่ยนะ

เขาเรียกกะโหลกโชคชะตา ทำมาจากกะโหลกผีตายโหง
แล้วเหรียญเนี่ย ก็ได้มาจากปากผีเว้ย
เดี๋ยวก่อนนะปู่ เนี่ยนะกะโหลกโชคชะตา
มาดูกิ๊กก๊อกก๋องแก๋งขนาดนี้เนี่ย

ปากดีระวังนะจะโดนไม่รู้ตัว
ไม่ได้ ห้ามใครแตะต้องกะโหลกโชคชะตาเด็ดขาด
ทำไมอะพ่อ นี่หนูก็ลูกนะไอ้นี่ก็หลานนะ

ถ้าไม่มีวิชาอาคมจริงใช้ไม่เป็น
ถ้าเหรียญออกมาเป็นก้อยทั้งหกเหรียญเมื่อไหร่
จะมีคนถึงฆาต

ไม่ต้องอ่านหนังสือก็สอบผ่านครับ

พี่ฟอยนะ ดูดวงแม่นแม่น อืม อืม อืมอะ
ไอ้มุกจีบสาวดูดวงเนี่ยมันเอาแล้วเว้ย

ไอเนี่ยมันดูดวงไม่เป็น

ปู่ดมเนี่ยเพิ่งสอนวิชาดูดวงกูมา
รับรองดูแม่นดูชัวร์

ถ้ามึงลั่นขนาดนี้นะโชว์ให้กูเห็นดีกว่า ได้

มึงเล่นกับใครไม่เล่น มึงเล่นกับสิบอุดมนะเว้ย

ได้ เดี๋ยวกูกลับมา
เดี๋ยวมานะจ๊ะ อืม
ไม่ใช่เว้ย
กล่องนี้แหละชัวร์
กลับมา
กลับมา
กลับมา
มึงนี่ไอ้บอส
นี่ไอ้บอส ไม่กะให้โอกาสกูกับน้องเขาหน่อย

อย่าเล่นไอ้ยวก ไอ้บอสไอ้ยวกไอ้ไอ้บอสไอ้บอส อะไรวะไอ้บอก

อะไรเนี่ย เสียงด้วย โอ้ย เอาเลย เสียงอะไรอะ โอ้โหนี่
ปล่อยกูเลยกูเหรียญนี่มัน ออก

หมดเลย ถ้า

ถ้าเหรียญออกมาเป็นก้อยทั้งหกเหรียญเมื่อไหร่
จะมีคนถึงฆาต

เอากะเพราไก่ไข่ดาวไม่สุกครับ

ค่ะ ใส่กล่องกลับบ้านนะครับ ได้

ไอ้บอส
ไอ้บอส
ไอ้บอลไอ้บอล
โทษนะครับ ไอ้บอสเพื่อนผมโดนรถชนตายใช่ไหมครับ

ไอ้บอล ไอ้บอล เฮ้ย
ใจเย็นดิวะ ใจเย็นเหรอ

โอ้ย มึงเป็นบ้าอะไรของมึงเนี่ยไอ้ฟอย โอ้โหนี่
มึงยังไม่เป็นห่วงเพื่อนอีกเหรอวะเนี่ยฮะ
ปล่อยกู

กูนึกว่ามึงโดนรถชนตายอะ
แล้วมันมันเกิดอะไรขึ้นวะ

ไง วันหลังอะฟังก่อนดราม่าไหม
แล้วทำไมมึงต้องฟูมฟายคิดว่าไอ้บอสมันตายด้วยวะ
ตาย กูพูดคำว่าตายด้วยเหรอ

เออ กูก็พูดพูดไปงั้นแหละ แหม มึงก็รู้นี่ว่ากูเป็นคนปากเปราะอะ
เอานะมึงไม่เป็นไรก็ดีแล้วมึงกับเพื่อนรักกู
จะไม่ให้กูเป็นห่วงได้ยังไงอะอืมเพื่อนรักไม่เป็นไรก็ดีแล้
ไม่ต้องรักกูมากก็ได้ ขนลุกว่ะ

เฮ้ย

อะไรนะผีจากไอ้กระบอกบ้านั่นน่ะเหรอ?

ก็กูบอกพวกมึงแล้วไงว่าอย่าไปยุ่งกับกะโหลกนั่นน่ะ
เป็นไงเราเกิดเรื่องขึ้นจนได้อะ

ไอ้ฟอย

มึงรีบไปบอกปู่ดมให้ช่วยจัดการไอ้ผีบ้านั่น
ส่วนกูอะจะดูแลไอ้บอสเอง

ยังไง เราสองคนก็ต้องช่วยดูแลบอสให้ปลอดภัยให้ได้เว้ย
ไปก็ว่ากัน
สาธุ ขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในห้องนี้ ช่วยสะกดวิญญาณผีร้ายให้อยู่ในกะโหลกนี้ด้วยเถ
เฮ้ย
ผีบ้ามันเฮี้ยนขนาดนี้วะเนี่ย
ผีเนี่ยจะเอาไอ้บอยถึงฆาตให้ได้เลยอะ

แล้วแล้วแล้วข้าสองคนจะไปช่วยอะไรได้วะ
อาสองคนช่วยไปหลอกถามปู่โดมให้หน่อยได้ไหมว่าจะจัดการกับวิญญาณ
ผีนี่ยังไงอะ เอางั้นเลยเหรอวะ ก็เอาอย่างแน่
แหละ ถ้าเกิดว่าไอ้บอสรอดขึ้นมานะ เดี๋ยว เดี๋ยวฟอยแบ่งลายสาวๆให้

เลยอยากพามาทำบุญไหว้พระ

ก่อน
ต้องมีอะไรอะ มึงมีแผนไหมเนี่ย
มึงคิดมากอะกูก็แค่อยากพามึงมาทำบุญเฉยๆ

เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้ยโอ้ยดึงอะไรกูโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยว
อะไรของมึง
มึง
ดวงหนึ่งถึงฆาตแล้ว

บอล

เฮ้ย

โดน ทุบไม่แตกใช่ไหม

โไดย
ต่อมา

ไอ้บอส

เฮ้ย ไอ้บอส
เฮ้ย เฮ้ย

มึงต้องเข้มแข็งไว้นะเว้ย

ปีนขึ้นไป

ต้องใจแข็งไว้นะเว้ยบอส

โดดเลย
อส
ไอ้บอ

โอ้ย

นี่มึงปางเท้า

ถามจริงเหรอครับหลวงพี่ แล้วผีตรงนั้นมันยังตามผมอยู่ปะครับ
โยมสะเดาะเคราะห์เสริมดวง
สวดมนต์ตามที่อาตมาแนะนำแล้ว

ก็คงจะกลับมาทำอะไรโยมไม่ได้อีก
งั้นแสดงว่าเรื่องนี้ก็จบแล้วใช่ไหมครับ

อ้าว ทำไมอะครับ ผีตนนั้นน่ะมันอาฆาตแค้นมาก
ยังไงเขาก็ต้องหาทางมาเอาคืนกับคนที่ทำให้เขาเจ็บอีก
แล้วใครครับที่ทำให้เขาเจ็บอีก

นี่ฟอยก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้วหน้าป๋องกระปัง
ทั้งพันสายสิญจน์ทั้งเอาค้อนทุบ
ทั้งเอาน้ำกรดราด ทั้งเอาไฟเผา
แต่ก็ยังไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
ของมันมีอาถรรพ์นะว่ามันต้องมีคนมีวิชาอาคมที่จะจัดการได้ว่ะ

เนี่ย พ่อก็ไม่ยอมรับสายไม่รู้ทำอะไรอยู่
โทรไม่รู้กี่ทีเนี่ยโอ้ย
ถ้าเกิดว่า ทำอะไรไม่ได้จริงๆอะสงสัยฟอยคงต้องเอาไปฝากวัดไว้อะ
อืมเออก็ดีว่ะ

ไม่ต้องห่วง ต่อไปเนี้ย ฟอยจะไม่ให้ใครได้ใช้มัน
ดี อุ้ย

โอ๊ย๖เหรียญ
ดวงมึงถึงข้าย

ฟอยล์จะไม่ให้ใครได้ใช้มันดิ

ดวงมึงถึงฆาต

ผีในกะโหลกอะมันเอาไอ้ฟอยไปอะ
ใช่ ไอ้ฟอยมันมันเผลอทำเหรียญตกออกจากกะโหลกอะ

ผีอาฆาตอะ มันต้องหาทางแก้แค้นใครสักคนจนได้
ตอนนี้ดวงไอ้ฟอยกำลังถูกผีทำให้ถึงฆาต ฉะนั้นพวกเราต้องไปช่วยต่ออยู่

อะ เดี๋ยวพวกอาสองคนเนี่ยไปสวดมนต์บนต่ออายุ
ผมกับไอ้บอสเนี่ยจะไปช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า
แล้วเราก็ต้องช่วยกันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ฟอยครับ
แล้วแล้วมันจะทำลายผีได้เหรอ?
กูจะทำให้พวกมึงรู้ ว่าสิ่งที่พวกมึงเคยทำกับกู มันทำให้กูเจ็บปวดขนาดไหน
อุ๊ย
อ้าว
กูจะทำอย่างที่กูเคยถูกกระทำ
ด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
ฉันยังไม่อยากตาย

ดวงเธอถึงคาดแล้ว
กะโหลกโชคชะตาของฉัน จะได้สำเร็จสักที

ไป ได้เวลาตายของมึงแล้ว
วา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโส
ภควา พระจันทร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระอังคารเทวาวิ

ญาณสัมปันโน อิติปิโสภ
ควา อรหังอิติปิโส
ภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา

จันเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระ

ปันโน เฮ้ย อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อุ้ยไอ้ผีบ้า

ขาด ไม่ไม่ไม่

ขอให้ผลบุญจากการปล่อยปลาในครั้งนี้
ช่วยคุ้มครองไอ้ฟลอยเพื่อนผม

พัก
มึงต้องตาย
มึงไม่อยู่ที่ไรมีเรื่องทุกที
มึงต้องตาย
กูไม่อยู่ที่ไรมีเรื่องทุกที
คุณมากนะปู่ถ้าเป็นปู่อะปอยตายแน่เลยอะ มึงยุ่งอะไรด้วยไอ้แก เฮ้ย

Kali Bu.

ไอ้บอย
อะไรแปลกะโหลกโชคชะตามา
ไปไหน ไปเอามาเร็ว
ไอ้ไหน

ไอ้ ลูกรัก
เฮ้ย

แกมึงตาย กูรับ เฮ้ย

เฮ้ยปู่ระวัง

โอ๊ยปูสุดยอด
โอ้ยปูสุดยอด
โอ้ยสุดยอดเลยปู่สุดยอดเลยผีไปแล้ว โอ้ยโอ้ย แล้ว

ขอโทษนะปู่อ๋อแอคนแก่อย่าโกรธเขาเลยนะ
โอเอโอ โอเอโอเอโอเอโอเอโอเอ สายขี้ขโมยไม่เลิกใช่ไหม โอเอจริงๆด้วยโอเอ

ปู่แน่ใจครับว่าแบบนี้จะปลอดภัย

เกือบตายอะ กูเพื่อนมึงนะหยวก
นี่ปู่แล้วปู่แน่ใจนะว่า
ผีตัวนั้นน่ะมันจะไม่ทรมานในกระโหลกนั่นอีกอะ
เอามาประกอบใหม่มันก็ดูดวงไม่แม่นสิพ่อ

ไม่เอาแล้ว ดูดวงนะดูได้
แต่อย่าให้ดวงมากำหนดชีวิตเรา

เราคิดดีทำดี
ความดีก็จะช่วยเหลือเรา
ต่อให้ปีชง ราหู พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก

ชาวบ้านเขาบอกว่า มีผีแม่ไม้จับตัว

แฟนพี่อะเคยมี

คนที่ตายเนี่ยหล่อๆทั้งนั้นเลยนะเว้ย
รุ่นนี้แล้วไม่มีใครมาหลอกได้
ไม่เอาแล้ว

แป๊บนึงเนี่ยผีจะต้องมานั่งบนตัว ไม่ค่อยได้แบบมีประสบการณ์หรือมีอะไรมาอยู่บนตัว
ในตำนานครับพ่อ ปู่บอกว่า จะต้องมี ใช่ ไม่ใช่
เป็นไปไม่รู้ใช้คำว่าบอส จะเรียนเป็นไปจริงเหมือนอย่างที่พ่อครูโดม
เปลี่ยนสีที่หนัก

เชยระวังตัวเลยจะขี่ไม่กวาดไปแกล้ง

ทำให้เธอปั่นป่วน จะตามไปกวน
ใจเธอแน่นอน อย่างเธอ

มะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึย